ข่าวเศรษฐกิจยามเช้ายังอยู่กับผมทัศนัยโค้ทองนะครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมได้เกริ่นคุณผู้ชมไปแล้วก่อนหน้านี้
ว่าวันนี้ในวันศุกร์หลายท่านเงินเดือนออกมีเงินเข้ากระเป๋าขวา
แต่ว่าทุกเช้าวันศุกร์แบบนี้เรามีคำแนะนำให้คุณผู้ชมนั้นสร้างเงินครับ
ในการสร้างเงินของคุณเข้ากระเป๋าซ้ายโดยเฉพาะเรื่องของหุ้นกับการลงทุนต่างครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้คุณภาววิกลิ่นประทุมครับ
ภูมิในการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
จะมาไขคำตอบกับเรื่องที่ว่าทำไมความเสี่ยงแต่ละคนนั้นมีไม่เท่ากัน
คุณผู้ชมสงสัยไหมครับว่าทำไมเศรษฐีส่วนใหญ่เขาเอาเงินส่วนใหญ่นั้น
ไปไว้ในหุ้นมากกว่าเงินออม
แล้วทำไมคนส่วนใหญ่เอาเงินก้อนของเขาที่มีอยู่

คุณแพทย์ภาววิทย์อยู่กับผมแล้วนะครับสวัสดีครับ

นี่แหละฮะกับคำตอบที่ถามคำถามที่ถามไปยังได้คำตอบ
ทำไมเศรษฐีเขาถึงเอาเงินส่วนใหญ่ไปไว้ในหุ้นล่ะครับ

คือเวลาไปพูดคนจะงงไง
เพราะผมจะบอกว่าผมจะเล่าให้ฟังว่า
คุณลองดูนะเศรษฐีทั่วโลกเนี่ยเวลาเขาเอาเงินเนี่ยเขาวางไว้ที่ไหน
คือคนทั่วไปจะจินตนาการว่าเศรษฐีเนี่ย
ก็คือคนที่มีเงินธนาคารเป็นร้อยล้าน
มีเงินก้อนไปฝากแบบเป็นล้านล้านเลย

ส่วนใหญ่ไม่ใช่เศรษฐีที่สร้างตัวเอง

ครับ อ่าแต่อย่างเศรษฐีถามว่าเวลาเวลา
ถามว่าถ้าถ้าถ้าดูเอ๊ะหุ้นมันเสี่ยงนี่

เราเนี้ยคุณคุณว่าแบบอ้าวแล้วคุณธนินทำไมเขาวางไว้อย่างนั้น

อ่าคือถามว่าอย่างนี้

แต่จริงไอ้ที่บอกเสี่ยงจริงมันไม่ได้เสี่ยง

หมายถึงระหว่างทางที่เราถือไว้เนี่ย

ถ้าเป็นเงินเย็นปั๊บผมไม่ต้องสนความผันผวนแล้ว

ดังนั้นจะได้สองอย่างเข้ามาสองเด้งเลย
อย่างแรกก็คือจะได้มูลค่าที่เพิ่มขึ้น

อันนั้นเด้งแรกแล้ว อีกอันหนึ่งคืออะไรปันผลที่มันเพิ่มขึ้น

เพราะเขารู้ว่าเขาเอาเงินก้อนนั้นมามาวางไว้เนี่ย
แล้วให้มันโตเพราะเขาไม่ได้เล่นเก่งกำไรกับราคา

จะบอกหุ้นคือการแทงซื้อแทงขายเกรงกำไรขึ้นลง
อันนั้นก็คือคุณก็รับความเสี่ยงตามความผันผวนของราคา

ซึ่งผันผวนมาก แต่ถ้าคุณบอกคุณมองผ่านความผันผวน อืม
แล้วหลายคนบอกว่าโหผมไม่ได้มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน

ถ้าวันนั้นผมมีล้านหนึ่งผมใส่ไว้

ดังนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าจริงแล้วมุมมองสำคัญมาก

วันนั้นคุณมีแสนหนึ่งก็ได้หรือหมื่นหนึ่งก็ได้

เยอะกว่าดอกเบี้ยเงินฝากที่เป็นอยู่ตอนนี้มากทีเดียว
เยอะกว่ามหาศาล แล้ว เออ
เราถึงเห็นว่าทำไมวันนี้

ผมทุกเดือนเลยผมซื้อหวย

ถ้าในในเชิงของของความเสี่ยงคือเสี่ยงมาก

แต่อย่างที่ผมบอกคือหุ้นเนี่ยโอกาสชนะคืออะไร
โอกาสชนะระยะสั้นยาก ห้าสิบ ห้าสิบ ถูกไหมครับครับ
แทงลงแทงขึ้นแทงลงแทงขึ้นนั่น ห้าสิบ
อย่างน้อยก็เสมอตัวอย่างนี้เหรอฮะ
นั่นคือโอกาสแพ้ชนะเหมือนแทงสูงต่ำ
แต่ถ้าผมบอกว่าผมซื้อแล้วไม่ขาย

เพราะหุ้นเพราะหุ้นดีทุกตัวเนี่ยมันโตปีสิบห้า
ดังนั้นภายใน สิบ ปีเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นหุ้นโตหลายเด้ง

ถ้าเกิดว่าเราจะเอาเงินที่เรามีอยู่ไปลงที่หุ้น
เราต้องเอาเงินนั้นไปไว้กับมันอย่างน้อยกี่ปี

เราต้องแบ่งว่านี่เงินร้อนหรือเงินเย็น

หมายความว่าเงินนั้นคุณต้องไม่ไปยุ่งกับมัน

ปัญหาคือเงินทุกคนร้อนตลอดเวลา
ดังนั้นจริงเงินที่ชนะทุกเงินคือเงินเย็น

คุณแพทย์เงินเย็นผมมีอยู่แค่หลักหมื่นหลักแสนทำยังไงล่ะ

เพราะตลาดหุ้นคนที่รวยเนี่ยคุณไปดูดิอย่างคุณเอาเซ็นทรัลก็ได้

ประเด็นคือถามว่าจากจุดนั้นถึงปัจจุบันเนี่ย
คุณรู้ไหมเขารวยขึ้น ร้อย เท่าจากหุ้นเขา

วันนั้นสมมุติเขาเขามีพันล้านวันนี้เลยแสนล้านไง ครับ
แต่เราบอกเราเราไม่ต้องเริ่มจากพันล้านไง

มีหมื่นบาทรวยขึ้นร้อยเท่ารวยไหมรวย
คือถ้าไม่เริ่มวันนี้อนาคตมันก็ไม่มีใช่ไหมฮะ
มันไม่มีไงและอีกอันหนึ่งที่มันมันให้มันให้

ถามว่าละไอ้ไอ้ไอ้ที่โตขึ้นมา สิบห้า เท่าเนี่ย
นั่นเจ๋งแล้วนะแต่สิ่งที่เจ๋งเจ๋งกว่า
คือปันผลที่มันโตขึ้นมาตลอดเวลาเหมือนกัน

อาจจะไม่ถึง สิบห้า เท่านะ แต่พูดง่ายๆไอ้ปันระหว่างทางเนี่ย
ส่วนใหญ่ถ้าคำนวณดีเนี่ยถือ สิบ กว่าปีเนี่ย

แล้วหลังจากนั้นคืออะไรหลังนั้นมันกลายเป็นเครื่องผลิตเงินไง

คือได้ทั้งได้ทั้งราคาที่เพิ่มขึ้น
ได้ทั้งปันผลที่มันโตขึ้น แล้วมันไม่ต้องเหนื่อยไง

บางคนคิดว่าก็หกเดือนมันต้องขายไง

นะครับต้องเข้าใจความเสี่ยงใหม่

ต้องมีเงินเย็นสักก้อนหนึ่งอย่างที่คุณแพทย์บอกไปว่า

พอเปลี่ยนมุมมองความเสี่ยงปั๊บชีวิตเปลี่ยนอย่างน่าตกใจ ใช่
ใครอยากมีเงินแบบน่าตกใจแบบนี้ต้องลองดูครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณภาววิกลิ่นประทุมครับผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงที่